คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ค่ะแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
เหตุการณ์ที่ฉะเชิงเศร้าคือมีตำรวจฝ่ายปกครอง
เขาไปตรวจตราสถานบันเทิงยามค่ำคืนปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
ดูจากคลิปก็รู้เลยว่าเมานะคะคือเมากรางออกมาเลย
แล้วก็มาตะโกนต่อว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นตำรวจ
อ้างว่าตัวเองชื่อผู้กองเบิร์ต เนี่ยผู้กองเบิร์ต ผู้กองเบิร์ตนะ
แล้วก็ไปด่าถึงขั้นหัวหน้าชุดที่เป็นฝ่ายปกครองอะโอ้โหด่าประหลัดอำเภออะ
ใช่แล้วก็ท้าให้ไปฟ้องผู้ว่าเลยอะอย่างนั้นเลยอะค่ะ
จับให้หมด บอกพี่เจี๊ยบไล่คนจับหมด จบ จบไหมตลาดพอใจไหม อ่าพอใจ
นะ กลับหมดนะกูประกาศแล้วกูตำรวจกูไล่พวกมึงกลับห้าม
ประหลัดประหลัดรายงานผู้
มึงต้องจับผิดอะไร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงดึก ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ริมถนนสุขประยูรอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
คือทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครองเขาก็ไปตรวจสถานบันเทิงอะนะคะนักท่องเที่ยวบางส่วนยังยืนอยู่หน้าร้าน
เจ้าหน้าที่ก็เลยประกาศว่าให้กลับกันได้แล้วแต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ดูก็รู้ว่าเมา
อ้างตัวเป็นผู้กองเบิร์ตตะโกนโวยวายใหญ่เลยนะคะตามคลิปที่เห็น
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ ยี่สิบเก้า มีนาคม นายอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา นายประเทืองอยู่เกษม
ทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ รายงานเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ

ในอำเภอก็รายงานผู้ว่าว่าเออเหตุการณ์นี้มันมีแบบนี้แบบนี้นะ
มีผู้ชายคนนึงเนี่ยนะไปเนี่ยไปโวยวายอยู่ในคลิปเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็มีการตรวจสอบว่าตกลงแล้วเนี่ยใครเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการ
แล้วก็มีการแสดงตัวว่าเป็นตำรวจหรือไม่อย่างไร
แต่คนที่แสดงตัวว่าเป็นตำรวจเนี่ยที่มาอ้างว่าเป็นผู้กองเบิร์ตเนี่ยนะ
เขาก็ไปแจ้งกันหมดเลยว่าแต่เขาเหมือนคนเมาจริงนะ

แล้วกิริยาไม่เหมาะสมด้วยมาท้าทายเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง

เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะ
มันผิดคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเซานะ
แล้วคนคนนั้นเนี่ยยังท้าทายเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนบุคคลคนนี้เขาก็เดินทางกลับไป
เดี๋ยวเรามีเฉลยนะคะว่าคนที่อยู่ในคลิปเขาเป็นตำรวจจริงไหมนะคะ เขาก็รายงานว่ามี มีบุคคลนะที่อ้างตัวว่าเป็นเป็นผู้กองเบิร์ตมา มา โวยวายนะครับกับ กับเจ้าหน้าที่

บอกว่าผมเนี่ยผู้กองเบิร์ตเขาก็เป็นตำรวจนะ
เป็นตำรวจจริงนะคุณผู้ชม

ภาคสอง นี่ค่ะคนนี้นะคะ ตอนนี้ต้นสังกัดเรียกไปคุยแล้ว
เป็นตำรวจจริงเหรอเนี่ย เป็นตำรวจจริงเขาก็ยอมรับว่าผมเองแหละในคลิปนั้น
ผมเองแหละมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเขาก็ยอมรับกับผู้บังคับบัญชา
ผู้บังคับบัญชาก็เลยลงโทษนะคะเบื้องต้นคือลงโทษทางวินัยก่อน
ยังไงฮะ อ๋อนี่เหรอ อ๋อ ให้ไปบำเพ็ญประโยชน์ ไปกวาดลานวัด
ที่วัดหนองใหญ่เขตสายไหมครับเมื่อวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ก็ไปกวาดลานวัดแบบนี้ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าแค่นี้แล้วก็จบเรื่องไหมหรือยังไงนะ
เออเนี่ยนะคะ แล้วทำไมทำไมวันนั้นตำรวจก็ไปฝ่ายปกครองก็ไปแล้ว
คือต่อให้คุณเป็นตำรวจจริงแล้วมาโวยวายโวยวายตอนเขาปฏิบัติหน้าที่
เพราะว่าเทคผับเลิกแล้วคุณก็ต้องไม่รวมตัวแล้วใช่ไหม ใช่
ทำไมไม่ไม่จับไม่พาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักอะไรยังไง
ก็ปล่อยเรื่องปล่อยเรื่องผ่านไปจนมีการทำเรื่องนี้ร้องเรียนไป
ทำเรื่องส่งไปที่ผู้ว่าผู้ว่าบอกว่าจะต้องเอาผิด
คนที่อยู่ในคลิปตรวจสอบแล้วคนที่อยู่ในคลิปคือตำรวจ
ก็ให้ผู้บังคับบัญชาลงโทษ อืม เนี่ยลงโทษอย่างเงี้ยเหรอ
ขั้นตอนมันเป็นแบบนี้ตามที่เราตรวจสอบมานะแล้วก็ไปกวาดลาน
วัดไปกวาดลานวัดอย่างที่คุณภาคภูมิสงสัย
แล้วก็ย้อนถามกลับไปที่ผู้ว่าว่าแล้วอย่างนี้จะยังไง
ผู้ว่ายังติดใจเอาความอะไรอีกไหมล่ะเพราะเขาพาดพิงถึงผู้ว่าด้วยนะ
ท้าทายให้ประหลัดอำเภอไปฟ้องผู้ว่าเลยอะไรแบบเนี้ย
ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเซาบอกว่าก็ไม่ติดใจเอาความอะไร
ถึงแม้ว่าจะถูกพาดพิงตามที่เห็นในคลิปอะค่ะ มันจะเป็นบรรทัดฐานให้กับตำรวจคนอื่นหรือเปล่า
อันนี้ต่อไปตำรวจคนอื่นไปโวยวายโวยวายอย่างนี้ก็ยังไงก็ไปกวาดลาน
ตำรวจเขาจะว่ายังไงก็แล้วกันนะแต่ว่า ผมเชื่อว่าคนติดใจแน่นอนแหละ นะคะ
ตรงนี้สมมุตินะ ถ้าเป็น ชาวบ้านทั่วไป
หรือเป็นผู้ชายคนหนึ่งหรือใครคนหนึ่งโวยวายโวยวายใส่ตำรวจใส่
ใส่ฝ่ายปกครองคุณมาตรวจอะไรมาตรงมาตรวจอะไรผมไม่สนใจคุณกลับไปให้หมด
ต้องควบคุมตัวตั้งแต่วันนั้น พาไปโรงพักตั้งแต่คืนนั้น โดนโดนไปแล้ว
แต่นี่คือชุดปกชุดที่ไปทำหน้าที่วันนั้นต้องทำหนังสือไปถึง
ผู้ว่า โอ้โหถึงกว่าจะตรวจสอบกันแล้วก็ให้ไปกวาดลานวัด
ค่ะ ทีนี้ค่ะ ผู้กองเบิร์ตเนี่ยค่ะ
ตอนที่มีคลิปตอนแรกภาพมันมืดมันมองไม่เห็นหรอก
ผู้ชายที่อ้างตัวเป็นผู้กองเบิร์ตหน้าตาเป็นยังไง
แต่พอบอกว่าผู้กองเบิร์ตผู้กองเบิร์ต พอมีข่าวขึ้นมาผู้กองเบิร์ต
คนก็นึกถึงผู้พันเบิร์ตผู้พันเบิร์ต ไปนึกถึงผู้พันเบิร์ตเลยใช่ไหม
ผู้พันเบิร์ตบอกตายแล้วผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้เป็นตำรวจด้วย

พันเอกวัญชนะสวัสดีนะคะ ครับ อยู่ระหว่างปฏิบัติภารกิจอยู่ที่นครนายกค่ะ
ครับ ทีมข่าวของเราก็สอบถามไปว่าเห็นคลิปนี้แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
แล้วเอาจริงจริงในคลิปมันไม่เห็นหน้าคนได้ยินแต่เสียงถูกต้อง
แล้วเสียงอ้างตัวว่าเป็นผู้กองเบิร์ตฟังไปฟังมาเอ๊ะผู้กองเบิร์ตหรือผู้พันเบิร์ตหรือยังไง
ผู้พันเบิร์ตบอกไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวจริงครับผมเป็นทหารครับ
ผมชื่อเบิร์ตเหมือนกันแต่ไม่ใช่คนในในคลิปนั้นนะครับ
นี่นะคะก็บอกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ
ผู้พันเบิร์ตก็คือเป็นรองโฆษกระทรวงกลาโหมนะคะ
บอกว่าคนที่อยู่ในคลิปไม่ใช่ผมแน่นอนผมเป็นทหาร
ทหารตำรวจเนี่ยมันก็มีหลากหลายแหละ
มันก็มีคนทำผิดระเบียบวินัยอยู่บ้าง
ทำผิดกฎระเบียบเนี่ยก็ต้องถูกลงโทษอยู่แล้วค่ะ
ได้ชมคลิปแล้วนะครับ
จริงเขาอาจจะเป็นคนที่ชื่อเบิร์ตจริงก็ได้
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ชื่อเบิร์ตเหมือนกันนี่แหละ
แต่ก็ยืนยันไม่ใช่ไม่ใช่ผมครับ
ในในลักษณะของการเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของบุคคล
จะมีบุคคลที่อาจจะกระทำตัวที่ไม่เหมาะสมนะครับ
ซึ่งส่วนนี้เนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ต้องดำเนินการไปตามกฎระเบียบนะครับข้อบังคับ
ชัดเจนแล้วเรื่องนี้เราก็ตรวจสอบให้แล้วนะฮะ